ช่วงนี้คุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับ

รวมทั้งมีบทสัมภาษณ์ของเพชรมังกรปกลั่นบุตรนะครับ
ซึ่งจะชกเป็นคู่แรกของวันนี้ด้วยครับ
ผู้ชายผู้อุทิศตัวอยู่เหนือความเจ็บปวดครับ
เจอฝนหลวงครับสทเล็กภูเก็ต
ก็น่าจะมันนะครับเพราะว่าเขาขึ้นคู่แรก
มั่นใจครับผม รู้สึกว่าดีขึ้นทุกไฟล์ครับผม
ร่างกายซ้อมแป๊บเดียวก็มาแล้วครับปกติ
มาเนี่ยสองสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะมาแต่
ทุกวันนี้กลับมาซ้อมถึง สองสาม วัน ร่างกายก็คืนนะครับโอ้
เกมการชกไฟต์นี้ครับผม บู๊มาบู๊กลับครับ
แต่ยังไงผมต้องเดินต่ออยู่แล้วครับต้องเดินก่อนอยู่แล้วครับ

ก็สองสามไฟหลังชนะน็อกมาครับ ครับผม
ก็มีศอกครับมีเข่ามีศอกของเราครับ

ก็ศอกครับ หลายคนเหมือนกันครับที่ล่าสุดก็อยู่ที่ไทยรัฐมวยไทยครับผม ดีชนะน็อก บีโก้ครับผม

ไฟต์นี้ครับผม เพราะว่าซ้อมมาดีขนาดนี้ต้องทำให้เต็มที่ครับผม
ร่างกายเต็มร้อยใจก็เต็มร้อยครับผม
ผลหลวงนะครับคุณจะเก่งมาจากที่ไหน